จะเอาครัวซองมาสู้กับของเราสองคนบ้าง
ผมเชื่อว่าพี่เบิร์ตไปเพราะนางแบบในภาพ

เป็นภาพของหญิงสาวสวยเซ็กซี่สวมสายเดี่ยวสวยกว่าปุ้ยด้วยนะฮะ
โดยร้านนี้อยู่ก่อนถึงสี่แยกไฟแดงบ้านดอนในอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ
มีคุณพิชชาพรธรรมวิธานหรือว่าอิ๊งคุณอิ๊งนะฮะเป็นเจ้าของร้านนะครับ
เธอเล่าบอกว่าภาพที่เผยแพร่ออกไปเป็นเพื่อนเพื่อนพิตตี้นะฮะ
โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดระยองหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า มันผ่อนคลายนะครับ
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ทราบว่านะครับระยองเนี่ยมาเที่ยวกันได้แล้วนะครับ
พอเพื่อนมาเนี่ยเพื่อนคนนี้มาที่ร้านก็เลยช่วยโพสต์ภาพโปรโมทให้นะฮะ
ได้ผลซะด้วย ใช่นะครับ อ่านต่อได้ไหมเดี๋ยวพี่จะไประยอง
คุณอิ๊งเล่าต่อฮะคุณอิ๊งเล่าต่อบอกว่าก่อนจะเปิดร้านขายครัวซองนะ
ก็ทำงานเป็น เอ็ม ซี อ๋อมีหน้าหน้าตาสะสวยเหมือนเพื่อนเลยนะครับ
อยู่ที่กรุงเทพมหานครช่วงโควิดรอบแรกเนี่ยไม่มีงานสามเดือนครับ
คุณอิ๊งบอกก็เลยปรึกษากับแม่นะฮะที่อยู่ที่ระยองบอกว่า
อยากจะขายของนะแม่นะฮะมันไม่มีงานคือคุณแม่ของคุณอิ๊งชอบทำขนม
แล้วก็มีฝีมือด้านทางการทำขนมเค้กนะครับแต่ถ้าขายขนมเค้กแล้วก็คู่แข่งมันเยอะนะฮะ
ตอนนี้ร้านเปิดกันเยอะเหลือเกินร้านเบเกอรี่เธอก็เลยแหวกแนวเปิดร้านขายครัวซอง
ซึ่งครัวซองของที่ร้านนะครับมีให้เลือกวันละไม่ต่ำกว่าสิบชนิดนะ
เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันลูกค้าบางคนนะครับไม่เคยชอบครัวซอง
พอมากินแล้วเปลี่ยนใจเลยชอบเลยเพราะอะไรไหมทั้งแป้งทั้งไส้เนี่ยนะฮะ
เขาใช้วัตถุดิบอย่างดีราคาไม่แพงลูกค้าจับต้องได้ครับเขา บอกว่าครับ
คือเน้นความใหม่สดนะฮะลูกค้ามาสั่งเนี่ยต้องได้กินร้อนทุกชิ้น
แล้วก็ซิกเนเจอร์ของเขาล่ะคุณเอ้ย ไข่เค็มลาวา
โอ้ชอบชอบ อ่า คือถ้าเกิดกินครัวซองเปล่าๆธรรมดามันจะจืดๆ มันจะเลี่ยน อ่า
บางคนชอบ ร้านนี้ร้านนี้เขามีหลายท็อปปิ้งเนาะนี่ ช็อกโกแลตใช่ไหม นี่นี่ช็อกโกแลต นะฮะ
ไข่เค็มลาวาซิกเนเจอร์เนี่ยพอตักปั๊บมันจะเยิ้มฉ่ำออกมานี่
ราคาชิ้นละ หกสิบเก้า บาทเท่านั้น นะครับ ส่วนใครที่อยากลองชิมไปได้ที่ร้านมาม่าครัวซองนะครับครับ
อยู่ริมถนนก่อนถึงสี่แยกไฟแดงบ้านดอนนะครับอำเภอเมืองระยอง
ขายทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มฮะ อืม อ่า